เรื่องราวต่อไปกันดีกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนดวงเฮงเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้ถูกลอตเตอรี่นะคะเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
สำหรับงานเขาเรียกเป็นงานคล้ายงานสลากกาชาติถูกสลากกาชาติ
แล้วก็ได้รางวัลใหญ่ที่สุดของงานนั่นก็คือรถยนต์คุณ

นี่กุญแจยังใหญ่เลยคิดดู โอ้ไม่รู้จะขายยังไงเหมือนกัน
นี่คือนายปรีชาเมืองศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลครนอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เขาได้รับรางวัลที่หนึ่งเป็นรถเก๋งคันนี้คุณผู้ชม
ราคาเนี่ยเกือบเก้าแสนบาทได้มาจากงานกาชาติในจังหวัดชุมพร
โดยมีนายนรงพลละเอียดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
นางสิริลักษณ์พลละเอียดนายกเหล่ากาชาติจังหวัดชุมพร
และหัวหน้าส่วนราชการค่าราชการเจ้าหน้าที่
สมาชิกเหล่ากาชาติจังหวัดชุมพรมาร่วมพิธีมอบรางวัลสลากกาชาติจังหวัดชุมพร
ประจำปีตามที่จังหวัดเนี่ย
จัดกำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติ
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอ

ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้
รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของเหล่ากาชาดในจังหวัดชุมพรด้วย ครับ
ทั้งนี้ก็มีผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลอื่นที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กัน
แต่ว่าอันนี้คือรางวัลใหญ่ที่สุดในงานก็คือเป็นรถยนต์นี่แหละ
ราคามูลค่าประมาณเก้าแสนบาทนะคะ
ส่วนรางวัลที่สองก็จะเป็นรถกระบะ

ส่วนรางวัลที่สามนะคะเป็นรถจักรยานยนต์
รางวัลที่สี่เป็นสร้อยคอทองคำสองสลึงมีห้ารางวัลด้วยกัน
และก็รวมไปถึงรางวัลอื่นอีกมากมาย
รางวัลที่ห้าโทรทัศน์สีจอแบนสามสิบสองนิ้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวเป็นพัดลมตั้งโต๊ะอีกหกสิบรางวัล
เรียกได้ว่าโชคดีรับปีใหม่เลย
เฮงรวยกันไปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
เอาล่ะใครที่โชคดีแบบนี้
เราก็มีมานำเสนอให้เป็นกำลังจงกำลังใจนะ

คือคนที่เขาไปซื้อสลากของกาชาติแบบนี้เนี่ย
คือเงินที่เขาได้ไปเขาก็เอาไปทำบุญใช่ไหม